พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสดกันหน่อยนะคะ
สำหรับการปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยนะคะ

เลือกเพื่อไทยให้ถล่มทลายเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งตอนนี้คุณโพคินพลกุลมือกฎหมายของพรรคเนี่ยเขาปราศัยอยู่นะคะ
ติดตามบรรยากาศสดๆได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์
รายงานมาจากอาคารกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเชิญค่ะ ข่าวเวทีปราศัยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเริ่มปราศัย
มาฟังการปราศัยใหญ่ในวันนี้ค่ะ บรรยากาศภายในอาคารกีฬาเวทสอง
คึกคักและเต็มไปด้วยกองเชียร์ของพักเพื่อไทยค่ะ
ที่วันนี้มาร่วมฟังการปราศัยใหญ่
ปิดท้ายหลังจากที่พักเพื่อไทยได้เดินสายหาเสียงไปทั่วประเทศค่ะ
ซึ่งการปลาใสใหญ่ในวันนี้นะคะ

เลือกเพื่อไทยให้ถล่มทลายเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
โดยก็มีแก่นนำของพักเพื่อไทยได้สลับกันขึ้นเวทีปราศัย
นำโดยนายอดีศรเพียงเกตได้ขึ้นเปิดปลาใสเป็นคนแรกค่ะ
ซึ่งนายอดีศรก็ย้ำว่าในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนี้
ขอให้พี่น้องที่รักในประชาธิปไตยทุกคน
เข้าครูหาไปกาพักเพื่อไทยอย่างถล่มทลายค่ะ
เพื่อส่งให้พลเอกประยุทธ์และทหารกลับบ้าน
และพักเพื่อไทยจะเข้ามาแก้ปัญหา
ทำให้คนไทยกลับมามีความสุขอีกครั้งค่ะ
ขณะที่นายวัฒนาเมืองสุขผู้สมัครสอสอเขตบางบอนค่ะ

แล้วก็ย้ำถึงการบริหารประเทศของรัฐบาล
พลเอกประยุทธ์ที่ทำให้เศรษฐกิจล้มเหลว
ส่วนการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่การเลือกเพื่อที่จะได้ผู้นำประเทศ
แต่เป็นการเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่การพัฒนาที่ดีค่ะ

ก็เป็นการขึ้นประสัยของนายโพคินพลกุลค่ะ
เราไปฟังบรรยากาศสดของการปราศัยที่เวทีกันค่ะ
นั่นก็เป็นบรรยากาศสดๆณขณะนี้นะคะและหลังเคารพธงชาติค่ะสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
นั่นเป็นบรรยากาศการปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้ายของพรรคเพื่อไทย

คนแรกที่ปราศัยก็คือคุณอดีศรเพียงเกตนะคะ
แล้วก็คนต่อมาคือคุณวัฒนาเมืองสุข

เบอร์สามของพรรคเพื่อไทยนะ ค่ะ